คุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยที่จังหวัดนครนายก
เขาเปลี่ยนเมนเผาศพให้คนไปเล่นน้ำ
เอาไปดูซิเล่นเล่นยังไงตรงเมนเนี่ยดูหน่อย
นี่ อ๋อแบบนี้เนี่ยนะโอ้ หน้าเมนกันเลยนะคะ
มีความน่ากลัวของเมนนะ มีคนกล้าไปเล่นเนอะ
กลางวันไงกลางคืนใครจะไปเล่นนะคุณ
คุณไปไหม กลางวันอาจจะไป
เห็นแบบนี้ก็คือไม่ใช่สวนน้ำนะค่ะนี่คือโอ้โห
เป็นสระน้ำชั่วคราวบริเวณหน้าเมนเผาศพในวัดหนองรีนะฮะ
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เมื่อวานทั้งวันเนี่ยผู้ปกครองเขาก็พาบุตรหลาน
เล่นน้ำคลายร้อนกันช่วงของสงกรานนะฮะ

วัยยาวัชกรเขาบอกว่าพระครูจันทสรธรรมเนี่ย
เจ้าอาวาสเนี่ยต้องการจะหาพื้นที่เล็กนะฮะ
ให้เล่นน้ำคลายร้อนกันไม่ให้เด็กนั้นไปเล่นน้ำตามคลอง
เดี๋ยวมันจะจมน้ำเสียชีวิตทำยังไงดีล่ะ
ก็เลยมอบหมายให้คณะกรรมการวัดสร้างสระน้ำชั่วคราวให้กับเด็ก
นี่เขาทำมาห้าปีแล้ว ไม่เล็กนะ อ๋อดีจังเลยค่ะ
มันใหญ่โตมากทีเดียว เออไม่ลึก คือกว้างแต่ก็ไม่ลึก
ไม่ลึกเหมาะสำหรับเด็กนะฮะแล้วบอกว่าสระน้ำชั่วคราวเนี้ย
ความลึกเพียงสี่สิบเซนเองบันไดทางขึ้นก็มีสองข้างเลยดัดแปลง
ทำเป็นรางสไลเดอร์สูงสักประมาณสักสองเมตรได้
ให้เด็กนั้นเล่นน้ำกันไปวิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่อย่างนี้นะฮะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็จะให้เล่นไปถึงสิบเจ็ดเมษายน
เสร็จแล้วก็จะทำเป็นเมนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเก็บเหมือนเดิมเออ
ก็น่าไปน่าไปเอาใครอยู่นครนายกก็ไปเล่นน้ำกันได้นะครับ